เอาไปดูความคืบหน้ากรณีที่
ตำรวจไล่ล่านะครับแก๊งค้ายาเสพติดที่จังหวัดเชียงใหม่
และทำให้ตำรวจฝีมือดีเสียชีวิตไปหนึ่งนาย
ล่าสุดนะครับสารอนุมัติหมายจับแล้วครับ
คนร้ายสี่รายแล้วนะฮะ
ส่วนเย็นวันนี้นะครับมีพิธีรดน้ำศพตำรวจผู้เสียสละครับ
จากกรณีที่พันธุ์ตำรวจตรีพิบูลพันธ์สุขุมานนท์
ท่านสารวัตรสืบสวนสพฝางนะฮะหรือว่าสารวัตรบอลที่คนเขารู้จัก
อายุสี่สิบแปดปีท่านนี้นะครับ
นำกำลังไปสกัดจับขบวนการค้ายาเสพติดที่
บ้านป่าแดงอภิวัฒน์บ้านจะโต๊ะหมู่หมู่สิบครับขออภัย
ตะบนบ้านหลวงอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่
ต่อมานะครับเจ้าหน้าที่ก็ออกติดตามไล่ล่าก็มีการยิงประทะกันขึ้นอีกนะครับ
แต่คนร้ายหนีไปได้แล้วก็ยึดรถกระบะหนึ่งคันนะครับ
ยาบ้ากว่าสี่ล้านสามแสนเมตรเหตุเกิดสามทุ่มเศษของยี่สิบแปดธันวาคมที่ผ่านมา
พลตำรวจตรีธวัชชัยพงศ์วิวัฒนชัยท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่บอกว่า
ตอนนี้นะครับบูรณาการร่วมกันเลยทหารตำรวจฝ่ายปกครอง
นำกำลังปิดล้อมทุกหมู่บ้านที่ใกล้กับที่เกิดเหตุปูพรมว่างั้นเถอะนะ
จะหาให้เจอไอ้กลุ่มคนร้ายนี้ สืบสวนพบว่าแก๊งค้ายาเสพติดชาวเขานะ
รับจ้างขนยาจากโรงงานผลิตในประเทศเพื่อนบ้าน
แล้วจะลำเลียงตามเส้นทางป่าเส้นทางเขาเนี่ยมาส่งที่พื้นราบ
กลุ่มพวกนี้เนี่ยมันชำนาญเส้นทางครับ
ล่าสุดครับคุณผู้ชมฮะพนักงานสอบสวนสพแม่อายนะครับ
ขออนุมัติศาลออกหมายจับคนร้ายสี่รายครับตามรายชื่อที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะฮะ
แจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าเจ้าพนักงานร่วมกันพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน
ต่อสู้ขัดขวางการจับกลุ่มร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
ไว้ในครอบครองเพื่อการค้ามีอาวุธหรือใช้อาวุธในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ส่วนศพของนะฮะสารวัตรบอลนะครับญาตินะครับไปรับศพ
แล้วก็นำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดเจดีหลวงวรวิหารถนนพระปกเกล้า
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ห้าโมงเย็นของวันนี้นะฮะ
นี่เพิ่งผ่านมานะครับห้าโมงเย็นมีพิธีรดน้ำศพ
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ท่านมาร่วมพิธีด้วยนะฮะมาให้กำลังใจนะครับ
ด้วยตัวท่านเองเลยแล้วก็มีผู้บังคับประชาท่านอื่นมากันพร้อมเพลียง
นางสาวพัชราพรแสงกะรินแฟนสาวของสารวัตรบอล
เสียใจมากที่ต้องสูญเสียครั้งนี้แต่ผู้บังคับบัญชานะฮะก็ให้กำลังใจ
แล้วบอกว่าพร้อมจะช่วยเหลือครอบครัวในทุกด้านนะครับ
ซึ่งจะมีการขอพระราชทานเพลิงศพในวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
ก็ขอสดุดีในความกล้าหาญของสารวัตรบอลอีกครั้งหนึ่งนะคะครับ